ตีสามที่ผ่านมาคุณผู้ชมมีเหตุการณ์เศร้าสลดครับ
ไฟไหม้โรงพิมพ์แถวเสาชิงช้า
มีคนเสียชีวิตสองคนหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นทายาทด้วยครับ
ตีสามที่ผ่านมาครับเพลิงลุกไหม้โรงพิมพ์สวัฒนาช่างเลขที่ เจ็ดสิบแปด

มันจะเป็นตึกแถวสองคู่หาสูงสามชั้น
ด้านล่างเนี่ยนะครับจะเปิดกิจการเป็นโรงพิมพ์รับพิมพ์พวกปกหนังสือแล้วก็เข้าเล่มด้วย
ส่วนชั้นสองกับชั้นสามแบ่งเป็นพื้นที่เก็บอุปกรณ์
แล้วก็กั้นเป็นห้องพักหลายห้องเลย
ควันและแสงเพลิงมันเกิดขึ้นชั้นสองครับ
เจ้าหน้าที่ต้องลากสายส่งน้ำวางหัวฉีดเข้าควบคุมเพลิง
ปฏิบัติการอยู่ สามสิบ นาทีเพลิงก็สงบลง
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปสำรวจห้องเก็บของชั้นสามเนี่ย
ไปเจอผู้เสียชีวิตคนแรกชื่อนางสาวแสงโสมกฎชกรกมุตนะครับ
อายุสามสิบสามปี เธอเป็นทายาทเจ้าของโรงพิมพ์แห่งนี้นั่นเองครับ

อีกคนนึงคือนางสาววราลักษณ์หวังสถิตวงศ์อายุเจ็ดสิบห้าปี
คนนี้เป็นแม่บ้าน ทั้งสองศพเนี่ยนอนอยู่ใกล้กันเลย
โดยเนื้อตัวเสื้อผ้าก็เต็มไปด้วยเขม่าวควันครับ

เบื้องต้นคาดว่าระหว่างเกิดเพลิงไหม้

แล้วพยายามจะหนีไปชั้น๓

ก็เลยทำให้สำลักควันเสียชีวิตครับ